ส่วนเมื่อวานครับความพร้อมของทีมชาติไทยนะครับ
ในการฝึกซ้อมก็ยังคงมีกันอย่างต่อเนื่อง
การเดินทางไปมาเลเซียที่มีความยาวถึงเจ็ดชั่วโมงครับ
เรื่องนี้ก็คงต้องให้ทางสมาคมได้ชี้แจงหน่อยนะครับ
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยนะครับหลายคนก็คงไปมองเรื่องของกำหนดการ
หลังจากที่มีเรื่องของกำหนดการออกมาว่าทีมไทยจะเดินทางกี่โมง
ถึงมาเลเซียกี่โมงเพื่อไปแข่งขันเกมแรก
ในรอบรองชนะเลิศที่จะเจอกับมาเลเซียวันที่หนึ่งธันวาคมนี้
กำหนดการเดินทางนะครับก็คือในช่วงบ่ายวันนี้
เนื่องจากว่ามิรวรรณรายวัชต้องการฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายแบบปิดในช่วงเช้า
แล้วก็เดินทางในช่วงบ่ายก็รวมพลกันบ่ายโมงครึ่ง
แล้วก็ขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมินะครับในเวลาบ่ายสามห้าสิบนาที
ก่อนจะไปพักเครื่องที่เกาะสมุยเพื่อรอรับโดยสารเพิ่มนะครับ
ซึ่งก็จะเสียเวลาจากเดิมประมาณ สี่สิบห้า นาทีจากนั้นจะเดินทางถึงจุดหมายในเวลาทุ่มครึ่ง
สาเหตุที่ต้องเลือกเที่ยวบินนี้เนื่องจากว่าเที่ยวบินอื่นๆนะครับในช่วงเวลาดังกล่าวนั้น
ไม่สามารถรองรับนักเตะแล้วก็เจ้าหน้าที่ทีมได้หมดทุกคน
คำนวณตั้งแต่ช่วงเวลาในการนัดรวมพลกันตั้งแต่บ่ายโมงครึ่ง
ก่อนจะเช็คขึ้นเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิมากกว่าครับ
อดิศักดิ์ไกรสอนแล้วก็สรวัตรเดชมิตรโดยเฉพาะสรวัตรนั้นทำแอสซิสต์มากสุดในอาเซียนคัพครั้งนี้นะครับที่สี่ครั้ง
ชาเรลฟิกกี้กองกลางในวัย ยี่สิบสี่ ปีที่เล่นอยู่กับนครราชสีมา
รวมถึงโฟกัสไปที่เฉลิมพงษ์เกิดแก้วกัปตันทีมชาติไทยที่ฟริกกี้นั้นสังกัดอยู่นะครับ
เล่นสโมสรเดียวกันก็คือทีมสวัสดิ์แคทโคราชนี่แหละครับ
ทีมไทยจะบุกไปเยือนมาเลเซียเกมแรกย้ำเวลากันหน่อยนะครับ
วันที่หนึ่งธันวาคมนี้ทุ่มสี่สิบห้าแล้วกลับมาเล่นในบ้านนัดที่สองวันที่ห้าธันวาคม
ที่ราชมังคลากีฬาสถานในเวลาหนึ่งทุ่มครับ